พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็แผ่ไปทั่วผืนแผ่นดินไทยนะคะ
ซึ่งหนึ่งในพื้นที่นั้นก็คือที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ชาวจังหวัดสงขลาเองยังคงทำใจไม่ได้นะคะสำหรับคนที่ได้เคยมีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในช่วงทรงงาน สร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลา
ก็รู้สึกเสียใจและทำใจไม่ได้กับการเสด็จสวรรคตค่ะ
นายรินทองแก้ววัย แปดสิบหก ปี ชาวตำบลคลองหลา อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา
นั่งมองพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่แขวนไว้บนฝาบ้าน
ภายใต้ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก หลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระองค์
นายรินนำภาพถ่ายที่ใส่กรอบไว้เป็นอย่างดีออกมานั่งมอง
นึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตอนนั้นนายรินรอรับเสด็จอยู่ในสวนยางพารา
หวังจะได้เห็นพระพักษ์อันเปี่ยมล้นด้วยบารมี
นายรินเล่าว่าพระองค์เสด็จพระราชดำเนิน
และนั่งโดยไม่กลัวเปื้อนดินโคลนทรงไม่ถือพระองค์เลย
เช่นเดียวกับนายหนูคงบุญการอายุ เจ็ดสิบสอง ปี

เป็นบุคคลในภาพ มีโอกาสรับเสด็จอย่างใกล้ชิด นายสนิทจันวดีอายุ เจ็ดสิบ ปี เป็น
อีกหนึ่งคนที่ได้รับเสด็จอย่างใกล้ชิด หลังพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สอบถามสารทุกข์สุขดิบ
โดยมีนายสนิทและเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคนนั่งไปภายในรถด้วย
นายสนิทเล่าว่าตอนนั้นในพื้นที่เป็นถนนลูกรัง
การสัญจรลำบาก แต่พระองค์ทรงไม่ย่อท้อ
ระหว่างทรงงานมีมดแดงไต่ฉลองพระองค์
ด้วยความตกใจจึงรีบปัดให้
รถเด็กมันลำบากอะ มามามามา
ถึงลุงครับรกก็ป่ามาก

ก็มันขึ้นหนวดแดงตั้งเสื้อผ้า
เรากวาดกวาดให้

ก่อนหน้านี้ทั้งสามคนมีโอกาสได้รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้ามาแล้วสองครั้ง
แต่ครั้งนี้ได้ใกล้ชิดพระองค์มากที่สุด
ในพื้นที่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จ
จะต้องทรงพระดำเนินเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร

แห่งไม่มีถนนเข้าไปถึงก็มีได้ทรงย่อท้อ
แม้อากาศจะหนาวเหน็บหรือร้อนอบอ้าว
ก็ไม่ทรงถือเป็นอุปสรรคกีดขวางการเสด็จ
ไปให้ถึงตัวราศดรที่ทรงห่วงใหญ่
และเฝ้ารอการเสด็จพระราชดำเนิน วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน